ครับ มาจุติแล้วอีกหนึ่งเกียร์อาครับคือเขาผวากันทั้งสำโรงเหนือสมุทรปราการ
เจ้าถนนยังไงปาดหน้าเบรกกระทันหันใส่เกียร์ถอยหลังก่อกวนคนแถวนั้นครับ
ทำไมอะ

ทั้งขับขวางทั้งเบรกกระทันหัน
ทำเป็นถอยจะแกล้งชน
นะฮะนี่ครับทำครบเลย
คู่กรณีร้องว้ายตกใจกันนะฮะทั้งรถเลยนะครับ

ทำให้รอดพ้นจากอุบัติเหตุ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงสี่โมงเย็นของหกธันวาคมที่ผ่านมาครับ
เทพารักษ์หลังเกิดเหตุผู้หญิงเจ้าของคลิปนะครับ
ไปแจ้งความไว้ที่ โรงพักสำรงเหนือแล้วนะครับ
โดยเพจเฮียขับรถครับเฮียขับรถโพสต์คลิปบอกว่า
มีคนเคยเจอเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้มาบ้างแล้วเหมือนกันครับ

ก็ถอยแล้วไง อะไร อะไร อะ นี้ราคาไม่แตก ต่างกับปีที่ผ่านมา อาทิ หยวกกล้วยขนาดเล็กจำหน่ายในราคา ห้า บาท หากได้รับความเสียหาย

ไม่ได้ทำเจอแบบเนี้ย
หลังจากมีคลิปแชร์ออกไปครับชายวัยห้าสิบสองปีนะฮะ
เข้ามอบตัวที่สพสำรงเหนือแล้วโดยภรรยาผู้ก่อเหตุนะครับ
เดินทางมาด้วยขอร้องไม่ให้ผู้สื่อข่าวบันทึกภาพ
เนื่องจากจะกระทบต่อชีวิตความเป็นอยู่แต่ให้ข้อมูลบอกว่าสามีป่วยด้วย สภาวะหลงหลงลืมลืมต้องกินยาตลอดเวลาจนต้องลาออกจากงานวันเกิดเหตุสามีขับรถมารับเธอที่ย่านถนนเทพารักษ์ระหว่างนั้นนะครับไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นจนมาเห็นภาพนะครับว่อนในโลกออนไลน์ถามสามีว่าเกิดอะไรขึ้นสามีก็จำไม่ได้ว่า
คิดว่าสามีคงอาการกำเริบระหว่างขับรถครับหลังเกิดเรื่องนะครับเธอกับลูกสาวเครียดมากที่ตกเป็นจำเลยของสังคม
และต่อไปนี้คงไม่กล้านำรถคันนี้ไปใช้อีกนะครับ
อยากจะขอโทษผู้เสียหายแทนสามีด้วย
ยืนยันว่าจะไม่ให้สามีขับรถอีกโดยเด็ดขาด
ขณะที่ตำรวจนะครับแจ้งข้อหาขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัย
กีดขวางการจราจรกับชายอายุห้าสิบสองปีคนนี้ดำเนินคดีครับ